รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

อ้าวนี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
อ้าวนั่งก่อนสิคะน้าเบิร์ต
เอาละค่ะ สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านค่ะ

ก่อนกราบสวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่านนะคะ
ตอนนี้สายการบินของเราพร้อมให้บริการแล้วค่ะ
เอาละค่ะน้าเบิร์ดค่ะอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยค่ะ
กรุณารัดก่อนรัดให้ตัวท่านเองก่อน

บางคนอาจจะต้องการที่นั่งติดริมหน้าต่างนะคะ

แต่ น้าเบิร์ตต้องการติดริมทางเดินไหมคะ?
หรือว่าต้องการติดริมเครื่องเครื่องที่กำลังแบบกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวนี่เราจะไปไหนกันเนี่ย

เอ้า เดี๋ยวนี้เราอยู่บนเครื่องบิน เออ

เป็นแอร์โฮสเตสเป็นแอร์โฮสเตส Excuse me receive is door slide เฮ้ย แปลเป็นไทย
ประตูกำลังจะปิดแล้วกรุณานั่งอยู่กับที่เอาละค่ะ

นั่งประจำที่ค่ะ ตอนนี้กำลัง take off ขึ้นแล้วค่ะ

ดอนเมืองไปสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้ว ค่ะ ค่ะ เจ๊เจ๊ เดี๋ยว ดอนเมืองไปสุวรรณภูมินั่ง
พอร์ตลิงก์ก็ได้ ไม่ได้หรอกนั่งเครื่องภูเก็ตคู่ลูกม่านมากกว่า เอาละค่ะ บินไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ take off แล้ว
เราจะบินด้วยความสูงนะคะสองเซนติฟุต
กิ่งไม้ไปเลยค่ะ ใช่ค่ะจะได้ไม่ต้อง take off ขึ้นไปสูงมาก เอา อ๋อล้อไปเลย ฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวอยากจะเสิร์ฟชากับกาแฟสักนิดนึง
ถามก่อนเลยว่าชาร้อนไหมคะ
ก็ถือมาจะมาถามพวกฉันฉันจะรู้เหรอชาร้อนไหม
เออหมายความว่าจะรับประทานชาร้อนไหมคะ อืม อ๋อ อ๋อ

ดอนเมืองสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิดอนเมืองดอนเมืองสุวรรณภูมิจะได้บินนานกว่านี้อีกนิดนึง เจ๊เจ๊พูดขนาดนี้น่าเล่นคนเดียวเนาะ

เจ๊เขาต้องมีการสาธิต นะ เจ้าอย่า เพิ่งยืนสิคะ
นั่งก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณอยู่กับเราค่ะ
ถึงเครื่องจะสายแต่คุณจะไม่ตายลำพัง

สปอนเซอร์จากชุดชั้นในตาลิงปิ้งเขียด

เพราะว่าลิงปิ้งเขียต้องเหยียดสุดตัวค่ะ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
เหมือนเดิมจนกว่าคุณจะปวดนะคะส่วนออกซิเจนค่ะ นี่คือออกซิเจนค่ะ
ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหานะคะและออกเซียนหล่นลงมา

เขาบอกว่าทันทีที่มีการกดแปลความกดอากาศ

ย้ายที่นั่งต้องรอเครื่องนิ่งก่อน
น้ำเนื้อแอร์เขา จะได้สาธิตให้ดู

เนี่ยขณะที่มีความกดอากาศ

จะหล่นมาจากแผงที่นั่งเหนือศีรษะท่านยังไงฮะ

กรุณาใส่หน้ากากให้ตัวท่านเอง
ก่อนที่จะใส่ให้คนที่อยู่ภายในความ ดูแล ของท่านภายใต้การดูแลของท่าน
เมื่อหน้ากากหล่นมาแล้ว

จะใส่ให้คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน

หน้ากากจะหล่นลงมา

ความใฝ่ฝันอยากเป็นแอร์มานานแล้วอะก่อน

ใช่ข้าวปลาไม่ได้กินเลยเวลาไปถามกินข้าวยัง โอ้ใส่หน้า เอางี้เจ๊ เพราะอะไร ใช่ อยากเป็นแอร์

ตากลับเลยอะอิจฉา

เห็นไปกินปลาดิบไอ้กุ้งล็อบบี้อะไรอะ

กุ้งล็อบบี้ ฮะ ฟูจิไง
บ้าฟูจิจะไปกินยังไงอ้าปากไม่หมด

นี่นครโหเห็นเจ๊ปากกว้างงั้นเลยเหรอ?

ฟูจินี่มันร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันอยู่ตามห้าง

ร้านที่มันอยู่ในห้าง ใช่ ใช่
เคยเดินผ่านเยอะเดินเดินผ่านบ่อย

เฮ้ยเขามีให้เลือกตั้งหลายเมนู

นี่นึกว่าฉันไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นยังไง

ก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ต้องสั่งทิ้งไว้ สามสี่ วันกว่าจะเย็น

มันก่อนมันเป็นญาติกับเรามั่ง โอ้ย ปลานี่ปลาโออะ ใช่ ปลาดิบก็มี

เขาบอกพอจะกินจะกินก็บอกเอ้ยก็เออนะ
แล้วก็มีซาเซม
ซาซิมิ ที่จิ้มกับมั
มาสตาร์ ถ้ายังสนุกเหลือตั้งหลายเรื่องก็แล้วแต่นะ เอาเลย เออ อ๋อเจ๊อยาก
ก็เล่นด้วยป่ะ บ้าไปเลือกกินเมนูที่
มันถูกๆสิเจ๊ โอ๊ยก็เจ๊ก็ไม่ต้องไปสมัคร

กับการฝึกเป็นแอร์เนี่ยพูดผิดพูดถูก

แล้วเดี๋ยวเราหักเงินเดือนจากนคร

นี่คุณเป็นเจ้าของร้านไปแล้วเหรอ เจ๊เอา อ้าวเมื่อกี้เป็นกัปตันอยู่เลย
เป็นว่าเมนูไหนราคาถูกที่สุด ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านฟูจิเจแปนิสรีสอร์ทสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ชุดข้าวกล้องสุขภาพกับปลาแซลมอนย่างเกลือ
ชุดสเต็กปลาแซลมอน
ชุดปลาซามอนย่างซีอิ๊ว
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้และพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

อยากจะบอกว่าเป็นสาวน้อยตัวเล็ก

แต่บอกได้เลยค่ะว่าเธอเป็นนักช็อปมือทองแน่เลย

น
เอาขามาแต่พอเดินเหรอคะเนี่ย
ทำไมตัวเล็กจัง

ค่ะ โอ้สิบเก้าเองเราเก่งด้านการช้อปปิ้งป่ะคะ

มีสิทธิ์คว้าเงินแสนของเรากลับไปแน่นอน

กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

จะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น

ก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงา
อยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ

จะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้
แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของ

เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่

ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หนุ้ยเชิญยิ้ม

สวัสดีครับ ครับสวัสดีคร สวัสดีค่ะ

วันนี้พี่จะมาเป็นตัวช่วยน้องทันนะครับ

ถ้าช้อปปิ้งกลัวมันจะร้อนเอาช็อปย่างมันก็ได้

คนละปิ้งคนละย่าง

ภาษาตี

ตกใจไอ้ยา ทำไมฝรั่งตาโตอะ ทำไมคะพี่?

เพราะว่าเมืองเขาหนาวไง มันก็แบบว่ามัน ค่ะ

ก็ปาดทั้งวันปาดอย่างเงี้ย

ว่าฝรั่งที่จมูกโด่งเพราะว่ากินขนมปัง
ฝรั่งเหรอ เขาเป็นหวัดเป็นหวัด เหมือนได้ไง ใช่ อ๋ อ
ไม่น่าหรอกปลาสวายหน้าวัดถึงจมูกไม่โด่ง
คนละมุกด้วย

สู้เข้าสู่การแข่งขันค่ะคำถามข้อแรกถามเลยค่ะท่าน
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อะไร

มันก็มีแต่ว่าพอมาซื้อปั๊บ

เออ แล้วลูกค้าที่เข้าร้านนี่แปลก

เดี๋ยวพอถึงวันน้าเป็นอะไรก็ต้องนิมนต์อยู่ดี

ใบประกอบศิลป์ประกอบการค้าขายมีไหม บอลบอล

มีไหม ต้องปะทะเว้ย พี่ รู้เปล่า

อ้าวขนาดพี่ยังไม่รู้ว่าพี่ลูกใครแล้วผมจะรู้ได้ไงพี่ลูกใคร

พนักงานในร้านกับผู้ช่วย
เริ่มจะไม่สามัคคีกันเกิดการทะเลาะกันเองซะแล้ว
ไม่รู้ว่างานนี้จะเคลียร์กันได้ไหม
ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ